ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยาเหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ทีนี้ก็เครียดสิคะจะเอาเงินที่ไหนมาใช้กินใช้จ่าย
ปีนไปเสาส่งสัญญาณและเสามันสูงตั้งยี่สิบเมตรอะค่ะ
หวังว่าจะฆ่าตัวตายทีนี้ก็ต้องมีการเกลี้ยกล่อมกันนะคะ
ตอนก่อนที่เขาจะขึ้นเสานะเขาเหมือนพูดกับภรรยาเลย
เหมือนสั่งเสียเลยนะฝากเมียดูแลลูกสามคนให้ดีด้วย
ซึ่งตอนนั้นเมียก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นความวุ่นวายเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ดูเสาส่งสัญญามันสูงประมาณยี่สิบกว่าเมตร
ที่ซอยบ้านใหม่อยู่ใกล้กับอบตปากแร็ดที่หมู่สิบ
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ทีนี้พอเขาได้รับแจ้งเหตุตำรวจสพบ้านโป่ง
ก็ไปตรวจสอบชาวบ้านเขามุงดูเหตุการณ์กันอยู่ค่ะ
บนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยนะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อว่านายสามารถเธอเมืองปักอายุสี่สิบสองปี
นั่งเกาะเสาปีนป่ายเดินไปเดินมาอยู่บนเสาส่งสัญญาณ
แล้วก็บางจังหวะนะผู้ชายคนนี้ก็เอาหัวโขกเสา
โขกโป๊กแบบนี้เหมือนคนเครียด
ใช่แล้วทีนี้คนที่เขาอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคุณผู้ชมก็หวาดเสียว
นี่ดูสิคะเขาปีนขึ้นไปแบบสูงมากเลยนะ
แล้วเขาก็พูดเหมือนกันนะคือพูดเสียงดังเหมือนกันนะฮะ

เขาบอกว่าทำไมผมไม่ได้เงินเยียวยาจากรัฐบาล ห้าพัน บาท
ทำไมทำไมพูดอยู่แบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้เขาก็ต้องมีการเกลี้ยกล่อม
ต้องเอาลูกเมียเอาญาติมาช่วยกันเกลี้ยกล่อม

เขาก็เล่าให้ฟังว่านายสามารถเขาเดินมาสภาพเหมือนคนเมาสุราเลย
นั่งที่ร้านอยู่หน้าเสาส่งสัญญานี่แหละ
แล้วก็พูดทำไมไม่ได้เงิน ห้าพัน บาท
ตอนนี้ตกงานเงินก็ไม่มีกิน
หลังจากนั้นก็ปีนรั้วเข้าไปแล้วก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนเสา
ทีนี้ค่ะภรรยาของเขาชื่อว่านางปรานี

ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าช่วงบ่าย
ขอตังค์ติดตัวไปร้อยหนึ่ง

แล้วก็ฝากดูแลลูกให้ดี
หลังจากนั้นสามีหายตัวไปเลย
มารู้อีกทีหนึ่งชาวบ้านมาบอกว่าเนี่ย
สามีเนี่ยนะปีนเสาส่งสัญญาณจะฆ่าตัวตายทีนี้เมียรู้ก็ตกใจค่ะ
ลูกมาช่วยกันเกลี้ยกล่อม ซึ่งภรรยาก็บอกว่าสามีอาจจะเครียดที่ไม่มีเงินไม่มีงานเลยไปกินเหล้าย้อมใจแล้วมาปีนเสาโทรศัพท์จะฆ่าตัวตาย
คุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยนะ พันธุ์ตำรวจเอกสุทธิพงศ์
พงประพาอำภัยเนี่ยผู้กำกับสพบ้านโป่งที่ราชบุรีเนี่ยนะคะ
มาพูดทรโขงแล้วก็ส่งสัญญาณไปใจเย็น
เดี๋ยวจะมอบเงินห้าพันบาทให้เป็นการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น
อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะในการที่พูดเกลี้ยกล่อมคุณสามารถ
ให้ลงมาได้เพราะว่าทางภูมิกับเองบอกว่าเดี๋ยวจะควักกระเป๋าให้เลย
ถูกต้อง ห้าพัน บาทเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ
ใช่แล้วก็ยังมีสสราชบุรีพักพลังประชารัฐก็มา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้การช่วยเหลือจะประสานเรื่องของสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ทีนี้ท้ายที่สุดค่ะตัวนายสามารถที่ตอนแรกคิดสั้น
ได้ฟังแบบนี้ก็เลยตัดสินใจลงมาด้วยอาการอ่อนเพลีย
พอลงมาถึงพื้นด้วยความปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษเจ้าหน้าที่แล้วก็กอดลูก
รวมถึงก้มลงกราบพันธุ์ตำรวจเอกสุธิพงศ์พงประพาอำภัย
ผู้กำกับสพบ้านโป่งค่ะที่มอบเงินสดห้าพันบาทให้
เพื่อช่วยเหลือนายสามารถแล้วก็ครอบครัว
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวนายสามารถส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งตรวจเช็คร่างกาย
เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาบอกว่าน้อยใจทำไมไม่ได้เงินเยียวยานะครับ
เพราะว่ามีอาชีพรับจ้างในร้านขายของเก่า
ชีวิตเนี่ยเดือดร้อนเหลือเกินต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ